ท่านผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าความเคลื่อนไหว
คดีของคุณแตงโมนิดาดาราสาวชื่อดังนะฮะ

เมื่อวานนี้ก็อย่างที่ทราบที่คุณแม่คุณแตงโมไปยื่นเรื่องต่อกรรมธิการของทางวุฒิสภาเนี่ย
ขอถอดถอนเรื่องการขอคำปรึกษาความช่วยเหลือเรื่องคดีของลูกสาว
เสียงวิพากษ์วิจารณ์มายังคุณแม่คุณแตงโม

ใช่ค่ะต้องใช้คำว่าทัวร์ลง

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามทนายเดชาหน่อย
ทนายเดชากิติวิทยานันต์
ทนายในคดีของคุณแตงโมที่คุณแม่แต่งตั้งนะฮะ
ทนายเดชาเนี่ยบอกกับเรานะครับว่า
คุณแม่ของคุณแตงโมจะฟ้องใครไหมนะ
มีกระแสแบบโจมตีแม่เยอะเหลือเกิน
เรื่องการถอดถอนกรณีของวุฒิสภา
หรือว่าไม่อยากให้เข้าเป็นคดีพิเศษเนี่ยนะครับ
เรื่องนี้ทนายเดชาบอกว่า
จริงแล้วคุณแม่เองก็ไม่ได้อยากจะฟ้องใคร
แต่ถ้าคุณแม่คุณแตงโมอยากฟ้องก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้
เพื่อให้เป็นตัวอย่างกับคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์
จนเกินเลยจนเกิดความเสียหาย
หลังจากนี้ถ้าหากยังไม่หยุด
ก็อาจจะต้องมีการดำเนินคดีกันทนายเดชาบอก
คือเราไม่ชอบเขาเราก็ไม่ต้องไปด่าเขานะครับ
แต่ถ้าถ้ายังไม่หยุด ก็อาจจะดำเนินคดีก็ได้
อาจจะอาจจะเอาเอาสักลายหนึ่งดีไหม อืม

ก็เนี่ยว่าถ้ายังไม่หยุดนะก็อาจจะดำเนินคดี

ตอนนี้มีการพูดหรือว่าการแชร์ข้อมูลกันเยอะว่า
ไปมีหลักฐานเป็นคลิปเสียงจากกล้องหน้ารถของคุณแตงโมนะฮะ
วันที่เกิดเหตุคุณแตงโมเนี่ยขับมากับกระติก
ผู้จัดการส่วนตัวกระติกเป็นคนขับ
หลังจากเกิดเหตุที่ว่าเขามารวมตัวกันห้าคนที่อู่จอดเรือเนี่ย
แล้วก็คุณโบทีเคก็ขับรถคันนี้ไปส่งกระติก
มีหลักฐานเป็นคลิปเสียงหรือว่าอะไรต่างนานาจากกล้องหน้ารถของคุณแตงโมเนี่ยนะฮะ
ในช่วงที่ขับไปส่งที่บ้านกันเนี่ย
ก่อนหน้านี้ทนายกฤษณะเองที่เป็นอดีตทนายความในคดีของคุณแตงโมก็เคยบอกว่า

ใช่ค่ะแต่เมื่อวานทนายกฤษณะบอกว่าด้วยความที่ถูกถอดออกจากความเป็นทนายความคดีของคุณตังโม
ก็เลยไม่ได้ดูแล้วก็ไม่ได้ฟังคลิปนี้
ว่ามีเสียงอะไรหรือเปล่าเ ห็นภาพอะไรบ้าง ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาพูดกันว่าโอ้โหมีได้ยินแบบนั้นแบบนี้เป็นหลักฐานเด็ด
เรื่องนี้นะครับทนายเดชาบอกกับเรานะครับท่านผู้ชมครับ
คือบอกว่าได้เห็นคลิปนี้แล้วนะฮะ
ทนายเดชาบอกได้เห็นคลิปจากกล้องหน้ารถของคุณแตงโมแล้วนะครับ
ในวันเกิดเหตุ พบว่าคลิปนั้นเป็นเพียงคลิป ที่มีแต่ภาพที่ฉายไปที่ถนนเท่านั้น
คือเห็นแต่ถนน ไม่มีเสียงพูดคุยกันของคนในรถแต่อย่างใด
นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้เปิด ปุ่มบันทึกเสียงเอาไว้
เห็นแต่ภาพที่ฉายไปยังถนน
ใครที่พูดเรื่องคลิปกล้องหน้ารถคลิปนี้เนี่ยว่าจะเป็นหลักฐานเด็ดเนี่ย
ทนายเดชาบอกว่าเป็นการพูดเท็จทั้งสิ้น
แล้วก็ถือว่าสร้างความวุ่นวายทางคดีด้วย
เป็นการสร้างข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนที่คุณแม่คุณแตงโมให้สัมภาษณ์ประมาณว่าถูกตำรวจด่า
ถึงต้องมาถอนเรื่องออกจากกรรมธิการของวุฒิสภา
ทนายเดชาเชื่อว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
คงไม่ใช่ถึงขั้นแบบโอ้โหมีตำรวจมาด่าม่งด่าแม่อะไรขนาดนั้นหรอก

คงไม่มีตำรวจคนไหนที่กล้าจะมาด่าคุณแม่หรอก
แล้วถ้ามาด่ามาว่าคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย
เดี๋ยวตัวทนายเดชาเองนี่แหละ
จะไปถามจะโทรไปหาทันทีเลยว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น

ทุกข์มากกว่ามั้ง เออน่าจะเป็นการปรับทุกข์อะไรเงี้ยว่าเออ

มาเลยนะครับนะ เราก็เลยถามอีกหลายเรื่องเลยนะฮะไหนๆได้คุยกันนะครับ
ประเด็นที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันนะฮะ
สมาชิกวุฒิสภาอดีตผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ท่านโพสต์เฟซบุ๊คประมาณว่ามีคนอยู่เบื้องหลังในการยื่นถอดถ
เรื่องออกจากกรรมธิการของวุฒิสภา
แล้วไม่ต้องการให้ตัวคุณหญิงหมอเข้ามายุ่งเกี่ยวกับทางคดีคุณแตงโมเนี่ย

ทนายเดชาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่า
เชื่อว่าสิ่งที่คุณหญิงหมอพรทิพย์พูดเนี่ยถ้าจะหมายถึงใครเนี่ย
คงหมายถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งคุณหญิงหมอพรทิพย์และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มักจะมีความเห็นไม่ค่อยตรงกันอยู่แล้ว
อันนี้ทนายเดชาพูดนะฮะ
ส่วนตัวทนายเดชาเชื่อว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์อาจจะคิดมากไป
อาจจะนอนน้อยหรืออาจจะเครียดในการค้นหาความจริงหรือเปล่า
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยไม่มีใครไปทำอะไรเลย
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์คิดไปเองมากกว่า

พูดถูกนะแต่คุณหมอแต่คุณหมออาจจะไม่เห็นด้วยนะ ว่ามันไม่มีงานให้คุณหมอทำแล้วไงมันจบ
แล้วผ่าศพโดยหมอตำรวจหมอนิติหมอนิติวิทยาศาสตร์จบแล้วผมได้รับรายงานแล้วก็เป๊ะ แล้วหมอจะไปทำอะไรอย่างล่ะครับ
แล้วคุณหมออาจารย์หมอเนี่ยท่านก็เป็นคนดีคนเก่งนะท่านหวังดีนะ

มันก็ไม่มีงานอะไรที่อาจารย์ต้องทำอีกแล้ว
คุณแม่ก็บอกแล้วว่าไม่มีงานให้หมอทำแล้ว
ให้ให้อาจารย์หมอพักผ่อนบ้างนะ
วันนี้ที่เราไปเจอทนายเดชาเนี่ยที่กระทรวงยุติธรรมนะฮะ
เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

ตั้งใจมาถามความคืบหน้าเรื่องผลชนะสูตรศพ

เพราะว่าทราบมาแล้วว่าผลเนี่ยออกมาแล้วคาดว่าคณะทำงานคดีการเสียชีวิตคุณตังโมเนี่ย
น่าจะนำเข้าสู่กระบวนการสอบสวนได้ในสัปดาห์นี้
ซึ่งจะส่งผลให้สำนวนคดีถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์ขึ้น
ส่วนว่าที่ร้อยตรีธนกฤษนะครับ
บอกว่าการผ่าพิสูจนศพครั้งที่สองของคุณตังโมเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ
ไม่พบเรื่องไหนตรงไหนผิดปกติ
ส่วนจะมีการแถลงข่าวผลการผ่าพิสูจน์รอบสองหรือเปล่า
คาดว่าถ้าจะมีอาจจะเป็นช่วงสามสิบเอ็ดมีนาคม

ตอนนี้มีสรุปรายงานเบื้องต้นมาบ้างแล้ว
ซึ่งเท่าที่ทราบผลในครั้งที่๒
ข้อที่คุณแม่คุณแตงโมยื่นข้อสงสัยมาเนี่ยนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าตรงกันหลายข้อนะฮะกับครั้งที่หนึ่ง
แต่ในรายละเอียดต้องรออย่างเป็นทางการก่อน
ทนายความและนักเคลื่อนไหว
ให้รับคดีคุณแตงโมเป็นคดีพิเศษ
บอกว่าอยากให้มองว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นคดีอาญาทั่วไป
ที่มีหน้าที่ในการดำเนินการอยู่
แล้วก็ตั้งเลขสืบสวนทางคดี

แต่ยังไม่ได้หมายความว่ารับเป็นคดีพิเศษนะฮะ
แค่ตั้งเรื่องขึ้นมาซึ่งต้องไปสืบสวนไปพูดคุย
ไปสอบสวนแล้วก็พิจารณากันต่อ
ขอยืนยันผ่านพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งว่า
ยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษเลย
แค่เป็นเรื่องของการตั้งเลขสืบสวนเท่านั้น
ดังนั้นอาจจะไม่รับเป็นคดีพิเศษก็ได้
แต่ว่าอย่าลืมอย่างที่ผมเรียนว่าถ้าหากว่า
คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม

อายุความยังคงเดินหน้าต่อไปมีถึงยี่สิบปี
หรือคนมายื่นหรือมาแจ้ง

ย้อนกลับไปว่าคดีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่

นั่นคือทนายเดชาก็คงเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายแล้ว
ก็อาจจะยกเรื่องนี้กลับขึ้นมา
กล่าวโทษหรือดำเนินการในอย่างหนึ่งอย่างใดต่อไปในอนาคต
นี่นะคะยังไม่ได้รับเป็นคดีพิเศษนะคะ
แต่ว่าฟังจากเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของไทม์ไลน์
ในการแถลงผลการชนะสูตรรอบสองอะค่ะ
ที่บอกว่าอาจจะมีการแถลง สามสิบเอ็ด มีนาคมหรือ หนึ่ง เมษายน
มันก็ไปสอดคล้องกับรายงานข่าวที่บอกว่า
อาจจะภายในห้าวันนี้ไม่เกินห้าวันนี้
ตำรวจจะแถลงสรุปปิดคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมนะพี่อุ๋ย
เป็นรายงานข่าวนะเป็นรายงานข่าวนะคะ
แต่ว่าความเคลื่อนไหวทางคดีเนี่ยค่ะเรื่องของคนที่ถูกแจ้งข้อหา
ถึงแม้ว่าจะมีหลายคนออกมาบอกว่า
น่าจะมีผู้ที่ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มนะ
ไม่ใช่แค่โยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ตนะ
ทีนี้ค่ะมันมีความเคลื่อนไหวอีกสามคนที่อยู่บนเรือค่ะ ครับ
ตามภาพนี้ก็คือวันที่เกิดเหตุเลยใช่ไหมคะ
นี่คือแซนใช่ไหมคะ วันนี้แซนเขาไปเจอตำรวจนะคะ อ่าใช่ฮะ เอาเหรอฮะ
ก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรหรือเปล่า

แต่ยังไม่มีรายละเอียดออกมาค่ะว่าไปพบตำรวจเรื่องอะไร
ตอนบ่ายนะคะนายวิสาพัฒน์มโนมัยรัฐหรือแซน
หนึ่งในคนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทนะคะ
นั่งรถตู้สีขาวคันนี้ค่ะเอาผาด
มาพบตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวน

แต่พอมาถึงก็รีบลงจากรถกึ่งเดินกึ่งวิ่งขึ้นอาคาร
ตอนอยู่ด้านบนก็อยู่กับเจ้าหน้าที่
ก็ไม่รู้ว่ามาให้ปากคำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ลงมาขึ้นรถสี่โมงเย็น
โมงเย็น มาถึงบ่ายโมงนะ ลงมาแล้วขึ้นรถสี่โมงเย็นนะคะ
ก็ใช้เวลาพอสมควรนะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ตอนกลับแล้วตอนลงค่ะก็ขึ้นรถแล้วก็กลับเลย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
พอรถของแซนเคลื่อนออกไป
วนกลับมาจอดที่ด้านหน้าอาคารอีกรอบ

ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะอุตส่าห์ไปรอเห็นวนมา

ไม่แน่ใจแต่แต่ไม่ได้แวะไม่ได้ลงนะคะ

เลยไปเลยค่ะ
โมงเย็นค่ะจ๊อปค่ะ
นายนิทัศน์กิรติสุธิสาธร
ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเหมือนกัน

แล้วก็ไม่ได้สบตากับนักข่าวเลยอะพี่อุ๋ย

ตำรวจก็อาจจะเชิญมาพูดคุยหรืออะไรก็ตามแต่
และมีรายงานข่าวบอกว่าจริงแล้วสิบโมงวันนี้

มาก่อนใครเลยมาตั้งแต่สิบโมง
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์กระติกค่ะผู้จัดการส่วนตัวของคุณตังโมค่ะ
ก็คืออีกหนึ่งคนที่อยู่บนเรือมาพบตำรวจชุดคลี่คลายคดีเหมือนกัน
ตำรวจพูดคุยอยู่ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็กลับไปเลยนะคะ ครับ
สามคนนี้มาเจอตำรวจเนี่ยค่ะเหมือนกับว่าชุดคลี่คลายคดีเชิญมา
ขอคุยขอข้อมูลเพิ่มมันยังตกหล่นอยู่บางประเด็น
อยากจะให้มายืนยันข้อมูลในสำนวนคดี
อย่างที่บอกว่ามีรายงานข่าวว่าอีกไม่เกินห้าวัน
ตำรวจจะแถลงปิดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาค่ะ
ค่ะมันก็มีกระบวนการตามขั้นตอนในการพิจารณานั่นแหละ
แต่วันนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะฮะ
พลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร ท่านให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
ค่ะ บอกว่าในส่วนของตำรวจไม่ขัดข้องนะ
จะรับคดีของแตงโมเนี่ยเป็นคดีพิเศษ แล้วก็พร้อมจะมอบสำนวนคดีให้ด้วย
แต่ตอนนี้สำนวนคดียังไม่เสร็จสมบูรณ์ กำลังรอผลการชนะสูตรรอบสองอยู่
ไม่มีปัญหาครับถือว่าร่วมกันทำงานครับ
ที่จะอนุญาตให้สำนวนไปไปทำไป
ดีเอสไอนะฮะ หากมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงโดย
ทีนี้ที่คุณแม่คุณแตงโมไป ยื่นเรื่องในการขอถอดถอนเรื่องที่เคย

กรรมธิการของวุฒิสภาเอาไว้เนี่ยโดยให้เหตุผลว่าเนื่องจากแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์
แทรกแซงการทำงานของตำรวจนะฮะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่า
ความจริงแล้วก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายที่จะสามารถดำเนินการได้นะ
ในส่วนของตัวท่านเนี่ยท่านไม่ขอออกความคิดเห็นก็แล้วกัน
ส่วนเรื่องคดีเนี่ยวันนี้ที่มีการประชุมคดีมีการประชุมความคืบหน้าคดีคุณแตงโมกันนะฮะ

ตำรวจชุดสืบสวนคลี่คลายคดีด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ฝั่งของตำรวจก็มีมาหลายท่านนะฮะนอกจากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
มีพลโนตรียิ่งยศเทพจำนงด้วยนะครับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ภูมิครับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งด้วย
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนทบุรีด้วย
ประชุมกันเมื่อเช้าสักสองชั่วโมงกว่านะครับ
แต่ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมของการประชุมในวันนี้นะฮะ
ก็บอกว่าจะให้ทางผู้การผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
ท่านให้สัมภาษณ์ค่ะก็ได้ฟังเหมือนเมื่อสักครู่นะฮะ

ทีนี้ค่ะประเด็นร้อนค่ะประเด็นของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นะคะ
ต้นรายการของเราคุณผู้ชมก็ได้ฟังเสียงทนายเดชาไป

ทนายเดชาพูดไว้นะคะ
ที่บอกว่าแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์อาจจะคิดไปเองที่มีคนมาบงการคุณแม่
คงจะนอนน้อยพักผ่อนน้อยให้ท่านไปพักผ่อนดีกว่า

สิ่งที่โพสต์น่าสนใจมากค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์โพสต์เอาไว้ว่า
ขอบคุณนักข่าวที่ทำให้ทราบเบื้องหลัง
นี่คือการส่งสัญญาณล่วงหน้าผ่านทนายมาว่าจะต้อนหมอเข้ามุม
ความจริงจึงถูกเปิดเผยว่าใครสั่งมา
ดูจากคลิปนี้ภาษิตไทยใช้ได้พิมพ์เสนกับเกลือ
แต่ที่ขอบคุณที่สุดคือการส่งบททดสอบนี้มาให้
คดีแตงโมเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง
เพียงทำความดีสะสมเพื่อรอจังหวะเปลี่ยนแปลง
การให้แม่มาถอดถอนแบบไม่เนียน
เลยมองเห็นคนที่อยู่เบื้องหลังชัดเจน
ขอบคุณอีกครั้งสำหรับมารชุดนี้ โอ้โห
แต่ละคำค่ะแต่ละคำที่คุณหญิงหมอพรทิพย์โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คค่ะ

เพราะว่าคุณหญิงหมอโพสต์ว่าแม่จริงค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวถามเลยว่าคุณหมอคะที่โพสต์แบบนี้
หมายความว่ายังไงเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
เรื่องการในคดีนี้ ผู้ใหญ่ไม่พอใจมากนะ
ก็จะพยายามต้อนหมอเข้ามุมแต่หมอฟังแล้วหมอก็ไม่เข้าใจตอนแรก
ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะเพราะว่ามันเหมือน
เอา คนที่เราช่วยเหลือ เอาเขามาด่าเรา
แล้วเราก็ไม่ค่อยไม่เคยเจออย่างนี้คือนานแล้ว
เมื่อสามสิบปีก่อนเจอทีนึงและนี่เป็นอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่ง พอเจอคราวนี้เรานิ่งก็คือไม่ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้คิดอยากด่า
แต่ว่านี่ก็คือการต้อนเข้ามุมดูที่ว่าเราจะสู้ยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ส่วนประเด็นที่คุณแม่ของคุณตังโมพูดเอาไว้ว่า
ไม่เคยขอให้คุณหญิงหมอพรทิพย์มาช่วยนะ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ไม่ควรจะมาก้าวไก่แทรกแทรงการทำงานของตำรวจนะ

คุณหญิงหมอพรทิพย์ยืนยันว่าทั้งหมดที่แม่และทนายความพูดเนี่ย
ขอไม่ชี้แจงอะไรนะแต่ใครที่พูดอะไรโกหก
ก็จะได้รับผลตอบรับแบบนั้น
ที่ต้องมาทำคดีนี้เพราะทุกคนอยากให้ช่วยคลี่คลาย
วันนี้แม้จะหยุดทำอะไรไม่ได้แต่จริงแล้วฐานะสวยังทำอยู่
และเชื่อว่าอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงระบบค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกครั้งก็ย่อมมีมารมาผจญ
คุณหญิงหมอพรทิพย์ใช้คำว่ามารนะตอนโพสต์เฟซบุ๊คก็ใช้คำนี้
แล้วตอนสัมภาษณ์ก็ใช้คำนี้เหมือนกัน
ทีนี้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยถามคุณหญิงหมอพรทิพย์เพิ่มเติมนะ
บอกว่าเรื่องที่ แหม คุณแม่ของคุณแตงโมออกว่าออกมาบอกว่า
คุณหญิงหมอไปแทรกแทรงการทำงานของตำรวจ
ชาวเน็ตเขาก็ตั้งข้อสงสัยไงว่าแล้วทำไม
ทำไมคุณแม่ถึงไม่อยากให้ใครไปไปก้าวไก่การทำงานของตำรวจเลยเหรอทำไมมี
มีแต่คำว่าทำไมอะพี่อุ๋ยในโลกโซเชียลก็พยายามจะหาคำตอบ
คุณหญิงหมอพรทิพย์มองเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวลองฟังดูนะคะ เปลี่ยนทนายซะเป็นท่านเดชาไปซะงานมันจะเดินริ้วเลยเพราะท่านเดชาสนิทกับตำรวจนายพลอะไรทุกคนหมดเป็นเพื่อนกันหมด งานมันจะง่าย คุณแม่คุณแม่ครับคุณแม่ ค่ะ นี่นะฮะ
สิ่งที่สะท้อนกันออกมาตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ทุกผู้ชมครับกรณีของ แซนวิสาพัฒน์
ซึ่งเหมือนกับว่ายังมีข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตกันอย่างมากมาย
ว่าเอ๊ะตกลงแล้ววันเกิดเหตุเนี่ย
แซนคือคนที่เห็นเหตุการณ์อยู่คนเดียวในช่วงเวลานั้นเลยใช่ไหม
ที่บอกว่านั่งเล่นมือถือดูดาวอยู่ที่ท้ายเรือแล้วคุณตังโมปวดปัสสาวะ
เลยมานั่งปัสสาวะอยู่ที่ท้ายเรือ
มีการจับขงจับขาเธอก่อนจะพลัดตกลงไปเนี่ยนะฮะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
พี่อัดนี่บอกว่าเดี๋ยวหนึ่งเมษายนเนี่ยสองทุ่ม
ผมจะไลฟ์เพื่อจะเปิดเผยเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในคดี
บอกมีหลักถงหลักฐานอะไรเนี่ย
วันนี้เราไปถามพี่อัดก่อนเลยบอกโอ้โหพี่รอถึงหนึ่งเมษาเลยขอ
ถามวันนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนี่นะฮะ
เพราะตัวเองเนี่ยมีหลักฐานที่เชื่อได้ว่าดาราสาวแตงโม
แล้วก็แซนไม่ได้อยู่ท้ายเรือตามที่แซนให้การ
แล้วเตรียมนำหลักฐานทั้งหมดซึ่งมีทั้งภาพแล้วก็กล้องวงจรปิด
ส่งมอบให้กับตำรวจกองปราบราม ค่ะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าจะส่งให้กับตำรวจกองปราบรามนะฮะ
เพื่อให้รวบรวมสำนวนแล้วถึงส่งไปยังตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ในฐานะกองปราบส่งไปให้เพื่อให้ดำเนินคดีกับแซนในความผิดฐานให้การเท็จ
คุณอัจฉริยะบอกว่าคดีนี้เนี่ย ตัวเขาเนี่ยขอท้าชนกับตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้สืบสวนสอบสวนด้วยความยุติธรรม
ไม่ให้ความเป็นธรรมกับแตงโมผู้ตาย แล้วเหมือนกับมีธงชัดเจนว่าคนผิด
จะมีเพียงแค่ปอกับโรเบิร์ตเท่านั้นซึ่งเป็นความผิดฐานประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายซึ่งในตัวของคุณอาชญะเนี่ย
ว่ามันเป็นข้อหาที่มีช่องโหวที่สามารถสู้คดีได้
แล้วสุดท้ายเนี่ยจะทำให้แตงโมเนี่ยต้องตายฟรีแบบไม่มีใครติดคุก อืม ให้พอถอมาตรวจเนี่ย ใช้เวลาถึงเกือบสี่วันอะ ซึ่งคุณปล่อยให้ ทางคุณปอเนี่ยกับพวก
อันนี้คือสิ่งหนึ่งในการเก็บของกลาง
คุณไม่ไม่ได้ดำเนินการตามปวิอาญา ในการสอบพยาน
แม้กระทั่งการตรวจเอาคนทั้งห้าคนบนเรือเนี่ยไปตรวจแอลกอฮอล์นะหรือตรวจสารเสพติด
คุณก็ไม่ปฏิบัติเท่าเทียมกันทุกคน คุณมีการเลือกที่รักมักที่ชัง
ประเด็นที่สามเลยคุณแถลงข่าวมาโดยตลอดว่า
คุณจะคัดค้านการประกันตัวของของปอกับโรเบิร์ต
แต่สุดท้ายคุณก็ให้ประกันตัวชั้นโรงพัก
คำพูดที่คุณพูดไปนะ คุณยังไม่รักษาคำพูดเลยว่า
คุณจะคัดค้านการประกันตัวคุณทั้งทั้งที่คุณเอามีสิทธิ์
ในคดีที่มีการออกหมายจับเนี่ยคุณจะต้องเอาตัวผู้ต้องหาเนี่ยไปฝากขังที่ศาล
เดี๋ยวต้องรอฟังที่พี่อัดเขาบอกจะแถลงหนึ่งเมษาใช่ไหมครับ
ทุ่มนะครับแต่ว่าคดีนี้เนี่ยคุณอัจฉริยะบอกว่ามันมีความแปลกอยู่หลายอย่าง
ไม่ว่าใครจะเข้ามาทำคดีหรือออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมให้ความจริงปรากฏ
คมคู่หมดบางคนเนี่ยถูกถอดถอนแบบนั้นแบบนี้
ตัวของคุณอัจฉริยะเองบอกกับเรานะครับบอกว่าตัวเขาก็ถูกตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ในตำรวจภูทรภาคหนึ่งโทรมาขอบอกขอไม่ให้มายุ่งกับคดีได้ไหม
แต่ขอยืนยันว่าจะเดินหน้าคดีนี้จนกว่าความจริงจะปรากฏ
และพร้อมรับผิดชอบกับการกระทำทุกอย่างของตัวเอง

คุณผู้ชมมองยังไงคะคดีนี้ยาวนานมาเดือนกว่าแล้วนะคะ
แล้วก็หลายคนใช้คำว่าคดีนี้แปลกไม่ใช่แค่คุณอัจฉริยะคนเดียว